เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ยาลานะครับ

จังหวัดชายแดนภาคใต้สอบตนะฮะ

แต่คนร้ายเนี่ยมาฉวยโอกาสในช่วง

พอเขาออกมาตรวจก็เจอคาร์บอมซ้ำเข้าไปอีก
นะครับไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
จากวงจรปิดนะฮะ ไก่ ไก่คือมั้ง

ท่านจะได้เห็นอีกทีหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบโมงเช้าวันนี้ฮะ
โมงกว่านะครับมีระเบิดสองลูกนะฮะตรงจุดนี้เลยครับ
ด้านหน้าศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.
อยู่ที่ถนนสุขยางตำบลสเตงอำเภอเมืองจังหวัดยาลานะฮะ
ก็จะเห็นว่าไฟเนี่ยกำลังลุกไหม้รถกระบะคันหนึ่งนะครับ
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนนะฮะห่างไปสักห้าเมตรที่ป้ายสอบต.
ก็พังเสียหายมีจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ได้รับความเสียหายอีกหลายคัน
อันนี้กล้องวงจรปิดนะฮะคือช่วงเกิดเหตุเนี่ยสิบโมงกว่าจะเห็นกระบะคันนี้ฮะ ค่ะ

คนร้ายไปปล้นมานะฮะคนร้ายเนี่ยใช้ระเบิดสองลูกนะครับท่านผู้ชมครับมีผู้บาดเจ็บไปยี่สิบกว่าคนก็โชคดีไม่ถึงขั้นสาหัสหรือว่าเสียชีวิต
ก็ถูกแรงอัดระเบิดทำให้หูอื้อแน่นหน้าอกก็มีแผลตามร่างกายบ้างก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งหมดอาการปลอดภัยนะครับ
ก็ยังมีบางคนที่ต้องพักรักษาตัว
เพื่อรอดูอาการอีกประมาณสิบคน
จากคนที่เจอเหตุการณ์ระเบิดโดยตรงแล้ว
ก็มีเจ้าหน้าที่ที่เขาไปตรวจสอบระเบิดลูกแรก
แล้วก็เจอคาร์บอลซ้ำอีกลูกหนึ่งเข้าไป
ก่อนเกิดเหตุพลเรือตรีสมเกียจผลประยูนเลขาธิการสอบต.
พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ประชุมร่วมกัน
แล้วก็เตรียมแถลงข่าวเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโรคโควิดสิบเก้า อยู่
อยู่ก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นหนึ่งลูก
ดังแบบสนั่นหวั่นไหวที่หน้าสอบต.
ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งผู้สื่อข่าวเขาก็ไปดูกัน
อันนี้เป็นภาพตอนที่มีรถกระบะคันนี้
จากมุมเมื่อสักครู่นี้อันนี้มาจอดที่ตรงนี้เลย
ข้างหน้าป้ายสอบตเลยค่ะ
แต่ระเบิดลูกแรกเนี่ย
เนี่ยผู้ชายคนนี้เนี่ยขับมาจอดเอาไว้เนี่ยแล้วก็ไปนะฮะ
ระเบิดลูกแรกเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ต้นไม้ก่อน
เขาเอาอะไรไป เขาไปหยุดที่ต้นไม้แล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ไป

แล้วคนมาดูก็เกิดระเบิดขึ้นที่กระบะคันนี้อีกนะฮะ
ตอนที่เขาออกมาดูกันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหปรากฏว่าแรงระเบิดเนี่ย
มันทำให้มีผู้บาดเจ็บไปยี่สิบกว่าคนนะครับ
หลังจากเกิดเหตุพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ทันทีนะครับ
ทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งฝ่ายปกครอง
เก็บกู้วัตถุระเบิดด้วยก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แน่นอนว่าก็ต้องไปดูรถกระบะที่เป็นคาร์บอมก่อนนะฮะ
พอตรวจสอบแล้วนะฮะพบว่าคนร้าย
ปล้นมาเมื่อเช้าวันนี้เองเลยนะฮะเสร็จแล้วเอามาก่อเหตุเลยนะครับ
เป็นรถกระบะของร้านขายไม้แห่งหนึ่งในพื้นที่ตะบนสเตงนอก
คนร้ายไปจับตัวคนงานร้านไม้กับผู้ใหญ่บ้านรวมสามคน
ขังไว้ในสวนยางพาราแล้วก็เอารถมานะฮะ
คือเอามาประกอบวัตถุระเบิดเข้าไปเนี่ยนะครับ
เป็นระเบิดแสวงเครื่องใส่ถังแก๊สขนาดสิบห้ากิโลกรัม
แรงระเบิดเนี่ยเป็นน้ำหนักระเบิดแปดสิบกิโลกรัม
วางถังแก๊สไว้จุดข้างคนขับนะฮะแล้วจุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสารนะฮะ
ส่วนอีกลูกนึงเนี่ยเป็นระเบิดที่มีน้ำหนักประมาณหนึ่งถึงสามกิโลกรัม
ใช้การตั้งเวลาในการจุดชนวนระเบิดเหมือนกันนะฮะ
ทีนี้ค่ะเรามาลำดับเหตุการณ์ให้ดูนะคะสำหรับเหตุการณ์คาร์บอมที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็คือตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยค่ะคนร้ายไปดักปล้นรถกระบะของร้านขายไม้
จับกลุ่มคนงานสองคนและผู้ใหญ่บ้านอีกคนที่เห็นเหตุการณ์
ห่างจากสอบตไปประมาณสองกิโลครึ่งนะคะจากนั้นก็เอารถไปประกอบระเบิดแสวงเครื่อง
ต เดินลงจากรถ แล้วคาดว่าโยนระเบิดอีกลูกไว้ที่ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆกับด้านหน้าของรถกระบะตามภาพในกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้
แล้วมีคนร้ายอีกคนขี่รถจักรยานยนต์มารับคนร้ายที่ขับรถกระบะแล้วก็พากันออกไปทั้งคู่
แต่เคราะห์ดีไม่มีใครได้รับอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตนะคะส่วนใหญ่ก็บาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็อาการปลอดภัยแล้ว
พลเรือตรีสมเกียจผลประยูนเลขาธิการสอบตบอกแบบนี้ค่ะ
ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความเสียใจที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดจากผู้ไม่หวังดี
มุ่งทำร้ายชีวิตของประชาชนในพื้นที่ด้วยกัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เห็นว่าประชาชนในพื้นที่ต้องยืนด้านไหน
ในขณะที่อีกด้านกำลังประชุมกันเพื่อแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า
เขากำลังนั่งประชุม กำลังประชุมกันแบบนี้ค่ะ
เพื่อให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีช่วยกันป้องกันดูแล
ไม่ให้เกิดการระบาดอย่างต่อเนื่องแต่กลายเป็นว่า
อีกกลุ่มนึงต้องการทำลายทุกอย่าง
ทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
ขับรถมาด้านหน้ากำลังทำอะไรอยู่เพราะนั้นผมคิดว่า ผมเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับพี่น้องในแผ่นดินใต้
ท่านคงจะเห็นว่า เราควรจะยืนตรงไหนในวันนี้
ท่านคงจะเห็นว่าเราควรจะยืนอยู่ตรงไหนในวันนี้
ผู้คนเบื้องหลังผมมาเพื่อช่วยชีวิตท่าน
แต่คนอีกส่วนหนึ่งขับรถมา ทำลายชีวิตท่าน

เป้าหมายคนกลุ่มเดียวกลุ่มเล็กกลุ่มเดียวเพราะฉะนั้นก็ ส่วนหนึ่งผมเสียใจที่ว่าท่านที่บาดเจ็บ

ในส่วนที่สองก็เราเดินหน้าต่อ
ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นผมเชื่อว่าพลังชาวใต้วันนี้
อาจจะเกินกว่า เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เบื้องต้นนะคะก็คาดว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ความไม่สงบ

เจ้าหน้าที่ก็สอบสวนไล่ดูกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางใกล้เคียงแถวนั้นนะคะ
เพื่อตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ตั้งใจมาเลย ตั้งใจมาสร้างสถานการณ์แบบนี้นะคะ